คุณผู้ชมมีอีกแล้วค่ะเรื่องของหมากัดเด็กอย่างนี้ ก็มีอยู่บ่อย
ถูกหมากัดเข้าที่หน้า ต้องเย็บไปห้าเข็มเนี่ยภาพเนี้ย
แล้วแม่ก็โพสต์ในลักษณะที่ว่าคือมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์แต่ว่า
ลูกแม่ที่ถูกหมากัดแบบนี้ใครจะคุ้มครองใครจะรับผิดชอบ
เพราะว่าตัวเจ้าของหมาเนี่ยก็แค่ให้เงินทำขวัญพันเดียว
แม่บอกว่าพันหนึ่งเนี่ยโอ้โห ตาเกือบบอด แล้วไหนจะเป็นแผลเป็น
และเด็กผู้หญิงด้วยอย่างนี้ ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมค่ะ
ไปคุยกับนางรัตนาค่ะก็ไปสอบถามอาการล่าสุดของน้องอะนะคะ
ว่าที่น้องถูกหมากัดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่บอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพาลูกสาวไปล้างแผล
ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
คุณแม่บอกว่าตอนที่หมอล้างแผลรู้สึกสงสารลูกมากนะ
เพราะว่าลูกร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดตอนที่หมอเปิดแผลออกมา
แล้วก็ล้างแผลค่ะเพราะบางแผลเนี่ยคือแผลมันลึกมากอะค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเที่ยงแปดธันวาคมที่ผ่านมา ลูกสาวคุณแม่อายุห้าขวบนะคะ
ชื่อน้องแก้มกับเพื่อนก็ไปเล่นแบบไล่แปะมืออะไรแบบนี้
เล่นแบบเด็กๆอะค่ะ ที่หน้าห้องแถวซึ่งเป็นห้องเช่า วิ่งเล่นกันไปวิ่งเล่นกันมาน้องแก้มวิ่งไปชนเจ้าเสือ เจ้าเสือเนี่ยก็คือสุนัข ครับ
ไทยที่อยู่แถวนั้นนะคะเป็นสุนัขจรจัดด้วยน้องแก้ววิ่งไปชนแบบไม่ได้ตั้งใจอะ
แล้วเจ้าเสือคือแบบชนปุ๊บน้องแก้มล้มอย่างเงี้เจ้าเสือหันมาปุ๊บกัดเลยอะ
เจ้าเสือหันมากัดเข้าที่หน้าฝั่งขวาของน้องแก้ม
เป็นแผลหลายแผลเลยค่ะแล้วก็แผลมันใกล้ตามากคุณผู้ชม
แม่บอกว่าตอนเกิดเหตุแม่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะ
แต่แม่ได้ยินเสียงลูกร้องก็วิ่งออกจากห้องเช่าเพื่อไปดู
แล้วก็เห็นว่าโอ้โหที่หน้าของน้องแก้มอาบไปด้วยเลือด
ก็รีบอุ้มน้องแก้มขึ้นมาตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็นำน้องแก้มส่งโรงพยาบาล
คุณแม่รัตนาบอกว่าเจ้าเสือเป็นสุนัขจรจัด
ไม่มีเจ้าของไม่ได้ฉีดวัคซีน
เพื่อนบ้านก็มาให้อาหารเพราะสงสาร
แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของเจ้าเสือที่แท้จริง
แต่ว่าหลังเกิดเหตุค่ะมีเพื่อนบ้านออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ผูกข้อไม้ข้อมือผูกแขนรับขวัญน้องแก้มอะพันหนึ่ง
แล้วก็เอาเงินมามอบให้อีกสองพัน
คุณแม่บอกว่าประเด็นนี้แม่ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
แต่อยากจะวอนถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และหน่วยงานรัฐทบทวนกฎหมายคุ้มครองสัตว์หน่อยได้ไหม
พร้อมคำถามว่าถ้าคนทำร้ายสัตว์มีกฎหมายคุ้มครอง
แต่ถ้าคนถูกสัตว์ทำร้ายมีกฎหมายคุ้มครองด้วยหรือไม่
มีกระแสปุ๊บ ทางหัวหน้าชุมชนเขา
ก็เลยมาคุยว่าเออใช่หนึ่งพันบาทมันน้อยเกินไปจริง
มีทางที่จะช่วยเหลืออะไรได้อีกไหม

เขาก็เลยเอามาผูกแขนให้น้องอีกสองพัน
คำหน่อยอ่าสองพันแล้วคราวนี้ก็คือเขาก็บอกอยู่ว่าถามว่าหนูพอใจไหมในส่วนนี้
ถึงจะพอจะไม่พอใจเราก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากเขาได้เพราะเขาก็เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าของหมาเต็มร้อย
ความแบบที่เราเห็นลูกเราเจ็บความเป็นแม่หนูก็เลยอยากจะทวงถามไปทางสังคมทางกฎหมาย
ว่าคุณออกกฎหมายมาคุ้มครองสัตว์ ตี ก็โดนปรับ เอาหมาไปปล่อยก็ผิดกฎหมายฆ่าหมาทิ้งก็ หาว่าทารุณกรรมโดน
หมาโดนปรับเป็นหมื่นติดคุกด้วยแต่ลูกหนูเสียเกือบเสียโฉมหน้าแหก
มีกฎหมายไหนออกมาคุ้มครองออกมาช่วยเหลือออกมาเยียวยาบ้างไหม
ทีมข่าวของเราก็ไปถามกับเพื่อนบ้านนะคะ ที่คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่เจ้าของสุนัขแบบเต็มๆอะนะ ครับ
เพราะสุนัขเป็นสุนัขจรจัดแต่เพื่อนบ้านคนนี้ชอบเอาอาหารไปให้ไปเลี้ยงดูสงสารมันอะ
ก็เลยไปคุยกับเขานายเสกสรรพวกสูงเนินเป็นเพื่อนบ้านที่ให้อาหารสุนัขเป็นประจำ
เขาก็เล่าให้ฟังว่า หลายปีแล้วอะค่ะคนแถวนั้นน่ะก็จะเอาอาหารมาให้สุนัขกิน
ไม่ใช่เฉพาะเจ้าเสือที่ไปกัดน้องอะนะแต่สุนัขตัวอื่นที่อยู่แถวนั้นมีอยู่อีกประมาณ สี่ห้า ตัว
ไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยแท้จริงแต่ก็คนมาให้อาหารเพราะว่าสงสาร
หลังเกิดเหตุเนี่ยนายเสกสรรบอกว่าเสียใจเครียดไม่คาดคิดว่าเจ้าเสือจะไปกัดเด็ก
ล่าสุดก็เอาเจ้าเสือไปปล่อยในป่าที่ห่างออกไปจากชุมชนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ

ก็เริ่มแรกเลยก็คือแม่แม่มันก็อยู่แถวนี้เนอะแม่มันคลอดลูกแล้วแม่มันก็ตายเนอะแม่มันก็ตายมันก็
คอกมันก็อยู่ฝั่งนู้นอะสองตัวอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งมันก็ไปมาไปมา
แถวนี้ก็ให้ข้าวมันกินตามมันไม่มีเจ้าของถ้าให้มันก็ได้กินไม่ให้มันก็ไม่ได้กิน
มันก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่ไอ้เสือตัวเดียวหรอก
แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมให้คนเดียวนะนะเขาก็ให้หรือว่าคนอื่นเขาก็ให้แล้วแต่ใครมีเศษข้าวเหลือตั้งเยอะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะคะตอนนี้เจ้าเสือไปอยู่ไหนแล้วคะพี่
เอาไปปล่อยแล้วผมเอามันไปปล่อยผมไม่รู้จะทำยังไง
ไปกัดน้องแก้มก่อนผมรู้ว่าผมก็ตีมันก่อนนะเขาก็มาเตือนว่าอย่าไปตีมันนะถ้าตีมันคุณผิดนะ
เขาไม่ตีผมก็ ไปที่โรงพักก็เขาแนะนำให้ก็มันไปปล่อยซะก็มันไปปล่อย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว

เอาไปปล่อยป่าบอกไม่รู้จะทำยังไงแต่ตัวอื่นก็ยังมีนะไม่ใช่ เฉพาะเจ้าเสือ บอกว่า เออ
บอกว่าไปโรงพักโรงพักบอกให้เอาไปปล่อยซะ

เพราะมันยังมีอยู่อีกสี่ห้าตัวก็ไม่รู้วันดีคืนดีจะไปกัดใครอีกหรือเปล่า

คือมันเป็นปัญหาเดิมที่เราคุยกันมาตลอดแล้วมันวนมาหมดเลยนะ

คนให้อาหารสุนัขจรจัดสุนัขจรจัดก็วนอยู่แถวนี้แล้วก็ไปกัดเด็ก

นักข่าวของเราไปคุยต่อนะไปคุยกับคนที่ดูแลห้องเช่าตรงที่เกิดเหตุนะคะนายกัมพลสุดหอม
ก็บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยได้ไหม
มาดูแลเรื่องของสุนัขจรจัดในชุมชนนี้ด้วย
เพราะกลัวว่าสุนัขจรจัดเหล่านี้มันไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยไง

ถ้าไปกัดใครขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะเป็นอันตรายซ้ำไปอีก ก็ตอนนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวคือ
เทศบาลให้เขามาช่วยจัดการแค่นั้นนะครับที่ที่ปรึกษากันอยู่ตอนนี้
ที่เหลือนะ ยังแต่แต่ไปแจ้งแล้วแหละทีนึงแล้วแหละแต่เขายังไม่มาแต่คิดว่าจะเข้าไปอีกเพราะมันยังเหลืออยู่ไง เพราะว่าถ้าถ้าเราเอาไปปล่อยทิ้งเองนี่กลัวจะผิดกฎหมายไง อืมก็ใช่แหละ
ไปแจ้งเทศบาลนะคะให้มาดูแล
ตัวคุณแม่เนี่ยคุณแม่รัตนาก็บอกว่าตอนนี้ลำบากนะ
ต้องเลี้ยงลูกสามคนก็ไม่ได้ทำงาน
สามีไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็ยังกังวลเรื่องของน้องแก้ม

เจ้าเสือไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็มากัดน้องแก้มเขาที่หน้าเนี่ย
ก็เลยกลัวหน้ามันก็ใกล้กับตาเส้นประสาทเอยสมองเอยอะไรแบบนี้
แม่บอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปฉีดวัคซีน
ตามที่หมอนัดนี่ยังปิดแผลอยู่เลย
ก็ยังมีตัวอื่นอยู่นี่ ยังมีตัวอื่นใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสุนัขของตัวเองเนี่ยต้องดูแลให้ดีใช่ไหม
ไม่ใช่สุนัขตัวเองไม่ต้องไปสงสาร ใช่เขาก็ไปให้อาหารมันบ่อยๆมันก็เลยอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนไง ถ้าสงสาร
มันก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่พามันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่นะมีการเลี้ยงดูให้ปลอดภัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ